กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ขออนุญาตตอบข้อกังวลนะครับของสมาชิกนะครับ

เมื่อสักครู่นะครับท่านสวมนเทียนบุญตันขออภัยที่เอ่ยนามเช่นกัน
ในกรณีเรื่องของสวัสดิการของผู้พิการ
ต้องเรียนว่ารัฐบาลนะครับเราให้ความสำคัญ
ถึงแม้ว่าจะพูดเพียงแค่ไม่กี่ประโยคนะครับแต่ว่าในการทำงาน
ขออนุญาตขอยืมคำที่ท่านนายกได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
การกระทำนั้นเราให้ความสำคัญมากกว่าคำพูด
เพราะว่างบประมาณในการที่เราใช้ที่จะให้การดูแลพี่น้องคนพิการนั้น
ในปัจจุบันครับท่านประธานครับขออนุญาตเรียนไปถึงท่านสมาชิก
เราใช้เงินอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
ด้วยคนพิการเนี่ยประมาณ สองจุดสอง ล้านคน
การที่จะเพิ่มนะครับให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้านั้น
สามารถทำได้หรือไม่ทำได้ครับ สามพัน บาทไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม
วันนี้เราให้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าหากว่านับจากนี้ไป
อีกประมาณ สี่ ปีค่อยๆทำขึ้นไปเป็นขั้นบันได หนึ่งพัน ปีนี้
ปีหน้า สองพัน ปีถัดไปแล้วไป สามพัน เอาประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้น
ปริมาณจำนวนคนพิการวันนี้ที่มีอยู่ประมาณ สองจุดสองห้า ล้านคน
จะเพิ่มขึ้นไปเป็นประมาณ สองจุดห้าห้า ล้านคนในปี สองพันห้า
งบประมาณที่จะใช้ครับจะเพิ่มจากประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ล้าน
ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้าน หรือเกือบจะใกล้ๆ หนึ่งแสนล้านบาท
เรียนว่าพวกเราอยากจะให้ครับเงิน สามพัน บาทให้กับพี่น้อง
ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับเราอยากให้เป็นพิเศษ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับการจะให้หนึ่งแสนล้าน
จันจะให้ สองหมื่น กว่าล้านนั้นต้องดูได้เช่นกันครับว่า
รายรับของรัฐบาลเป็นเช่นไรจากนี้ไปจนถึงปี สองพัน
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราไม่อยากให้ประเทศไทยของเรา
เป็นเหมือนเมืองบางเมืองใน ในทวีปยุโรปนะครับ
เพราะว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายได้นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ท่านประธานครับตัวผมเองนอกจากในฐานะรัฐ
ตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้ว
โดยส่วนตัวครับครอบครัวศิลปะอาชาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหาร
มาจนถึงพี่สาวของกระผมเองนะครับคุณกัญจนาศิลปะอาชา
เราให้ความสำคัญกับการทำงานกับพี่น้องคนพิการมาโดยตลอด
จะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการแข่งขันกีฬาคนพิการ
เราจะให้การสนับสนุนพี่น้องคนพิการอยู่ตลอดดังนั้นให้ความมั่นใจครับ
กับท่านสมาชิกได้ว่าเราจะดูแลคนพิการอย่างเต็มที่
ส่วนในกรณีของบัตรคนพิการครับต้องขออนุญาตเรียนว่า
ในขณะนี้เองทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้กับทุกๆโรงพยาบาลมีอยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงพยาบาลใน เจ็ดสิบหก จังหวัด
และขั้นตอนการทำบัตรคนพิการนั้นในปัจจุบันใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น
นอกจากที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งแล้ว ที่สำนักงานการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แต่ละจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดครับก็จะสามารถดำเนินการออกบัตรคนพิการให้ได้ ภายในเวลา สิบห้า นาทีนะครับ
ต่อมาในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเด็กครับ
ต้องเรียนว่าที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้านี้กรณีของเอ่อเงินสนับสนุนหกร้อยบาทต่อเดือนนั้น
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมาชิกที่มีความเป็นห่วงเป็นใย
แล้วก็ต้องขอกราบขออภัยพี่น้องประชาชนที่เกิดความล่าช้า
ที่จริงแล้วจะต้องจ่ายตั้งแต่วันที่แปดกันยาที่ผ่านมา
แต่เนื่องจากเงินจำนวนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนั้นนะครับ
อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของคณะรัฐมนตรีครับ
คณะรัฐมนตรีนั้นก่อนหน้านี้ได้มีการ อนุมัติไปเบื้องต้น

แต่ว่าตอนที่กรกตส่งเรื่องกลับมานั้น

อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถอนุมัติอะไรเพิ่มเติมได้
ประกอบกับรัฐบาลชุดปัจจุบันครม.ชุดปัจจุบันนั้น
อนุมัติอะไรก็แล้วแต่จะทำในวันพรุ่งนี้
ในการที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้

ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เราจะเสนอเรื่องเข้าครม.ครับในการขอเงินจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
จากทางสำนักงบจากงบกลาง

แล้วก็จะขอเงินอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านครับ
จากกรมบัญชีกลางซึ่งภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับจากที่มีการประชุมครม.พรุ่งนี้
เงินจะต้องเข้ามาอยู่ในตะกร้าของกรมบัญชีกลาง
เพื่อที่วันที่ สิบแปด กันยายนหรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้
เงินจำนวนเก้าร้อย หกร้อยบาทครับขออภัยครับ
จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน
จำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าชีวิตนะครับ
ต้องเรียนว่าเงินหกร้อยบาทครับ
ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการให้กันมาอยู่เป็นเนืองนิด
อาจจะยังไม่ครอบคลุมปัจจุบันนั้นนะครับ
เราใช้เงินอยู่ประมาณปีละประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ

แต่ว่าเราก็ต้องพิจารณาคล้ายกับงบคนพิการครับว่า
รายรับรายจ่ายของกระทรวงรายรับรายจ่ายของประเทศเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะว่าวันนี้ครับการที่จะเพิ่มแปะหกร้อยบาทนั้น

เพิ่มจำนวนเงินนะครับจากหกร้อยบาทเป็นแปดร้อยบาท
หรือจะเพิ่มฐานของจำนวนเด็กที่ได้รับการสนับสนุนเงินจำนวนนี้

เพราะว่าครั้งแรกที่เงินจำนวนนี้ออกมาเราให้เพียงแค่ปีเดียว
ตอนหลังเป็นสามปีปัจจุบันเป็นหกปี
เราต้องการจะเพิ่มฐานนี้นะครับ
หรือเราจะเพิ่มจำนวนเงินนะครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราเองก็ต้องมานั่งคิดคำนวณด้วยว่า
รายได้ของภาครัฐบาลเองนะครับ
แต่ขอให้ความมั่นใจได้ครับว่า
ภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน
ทุกเพศทุกวัยและทุกสถานะนะครับ

ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมภายใต้รัฐบาลนะครับท่านนายกเศรษฐานั้น

และถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ยังขาดตกบกพร่อง
พวกเรายินดีที่จะน้อมรับฟังคำติชมแล้วก็คำแนะนำเสมอครับ